ทางฝั่งเจ้าสาวเขาบอกตกลงสินสอดทองมั่นกันไว้เนี่ย
เงินสดเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท

ถึงเวลาเจ้าบ่าวมาทำไมมีหมื่นเดียว

จากนั้นวุ่นวายเลยนะฮะไปดูนะฮะ

บอกพ่อกับแม่แล้ว มามาตา
กินเหล้ามันก็เว้ามันก็
คันมันเป็นแบบนี้นะมันไม่ใช่เลย มันมาโยนความผิดให้
เจ้าสาวหมดเลย
กระดับไปเลย

ดักไปเลย
ไปหาเงินมาใส่งานแต่งเนี่ย
โอ้โหนี่ฮะที่บ้านงานแต่งเมื่อวานนี้นะฮะ
คือยังไงคะเนี่ยฝ่ายผู้ใหญ่ของสองฝั่งทะเลาะกันใช่ไหมเมื่อกี้
ถูกต้องครับคือท่านผู้ชมฮะงานแต่งที่จังหวัดเลยเนี่ย
ฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะฮะ คือฝ่ายเจ้าเบ่าเนี่ย
เขาเอาค่าสินสอดมาไม่ครบตามที่ตกลงกันไว้
แล้วทีนี้ก็ชุนละมุนวุ่นวายเลยประมาณว่าฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยนะ
ทางฝั่งของญาติผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวเนี่ยเขาไล่ฝั่งเจ้าเบ่าออกจากงาน
อ่าบอกให้ไปหาเงินชดใช้มา แจ้งคงแจ้งความอะไรไม่เอาหรอก ค่ะ
เอาเนี่ยค่าปรับอะไรพวกนี้ค่าจัดงงจัดงานเนี่ยต้องเอามา
โอ้โห คลิปนี้โพสต์เอาไว้นะครับในเฟซบุ๊กนะครับ
ฝั่งที่โพสต์เนี่ยคือหลานของฝ่ายเจ้าสาวนะ อันนี้ทางฝั่งของหลานฝ่ายเจ้าสาวนะ
เขาอ้างว่าอย่างนี้อยากให้คนจังหวัดเลยได้เห็นและไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวนี้
แล้วก็บอกรายละเอียดว่าฝั่งของเจ้าเบ่ากับเจ้าสาวเนี่ยสองคนนี้เขาคบหากันมาหนึ่งเดือน
เดือนเดียว หนึ่งเดือนแล้วก็ตกลงมั่นหมายกัน
ฝั่งเจ้าสาวเรียกค่าสินสอด เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แล้วก็ทองอีกสองบาท จัดงานกันก็คือวันที่หกพฤษภาคมเมื่อวานนี้
นะฮะนี่นะครับทีนี้ครอบครัวฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเตรียมไว้พร้อมทุกอย่าง
สถานที่อาหารข้าวของเครื่องใช้ต่างรอเข้าพิธีตามเลิกอย่างเดียว
เก้านาฬิกา ปรากฏว่าเก้านาฬิกาเมื่อวานนี้ไร้เงาของฝั่งเจ้าเบ่าแล้วก็ ค่ะ
ญาติญาติจนต้องโทรตาม ต้องโทรตามนะฮะเพราะว่าตอนนี้แขกเริ่มทยอยกลับแล้ว
ค่ะ ไม่มาสักทีเจ้าเบ่า แล้วขบวนของเจ้าบ่าวก็มา คือนัดไว้เลิกเนี่ยเก้าโมงนะ
เก้าโมงเช้านะมาถึงบ่ายโมงโอ้โหมาถึงบ่ายโมงที่ต้องโทรตามเนี่ยค่ะ
เห็นแค่พ่อกับย่าของเจ้าเบ่าส่วนแม่แล้วก็เจ้าเบ่าแล้วก็ญาติคนอื่นอื่น
ตามมาที่หลังนี่นี่นะฮะทุกผู้ชมครับเห็นไหมพอมาถึงเนี่ยเขาต้องผ่านประตูเงินประตูทองก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนที่เจ้าบ่าวจะไปถึงเจ้าสาว ประตูเงินประตูทองต่างๆที่ฝั่งของเจ้าบ่าวเขาผ่านเนี่ย
ให้แต่ซองเปล่าฮะ อ๋อมีซองให้แต่ข้างในไม่มีเงิน ใช่คนที่มากั้นประตูเปิดออกดู
มีแต่ซองเปล่า เอ้าผ่านด่านต่างมาถึง ฝั่งของญาติผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าบ่าว เออเอ้า
ได้เจอกับฝั่งเจ้าสาว แม่ของฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยเอ่ยปากบอกฝั่งเจ้าสาวเลย ค่ะ ว่า
เงินสินสอดอะเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะ หามาให้ได้แค่หมื่นเดียวนะ ค่ะ
แม่ของฝั่งเจ้าบ่าวบอกว่าโอ้โหเนี่ยก็ไม่แจ้งไว้ล่วงหน้าเนี่ย
จะจัดงานวันไหนมีงานวันไหนมันก็หาไม่ทัน เอ๊ะคือคือจะแต่งงานกัน
แต่บอกว่าฝั่งเจ้าสาวไม่ได้แจ้งว่าจะแต่งวันไหนก็เลยหาสินสอด
ไม่ทันตามที่ตกลงกันไว้อย่างนี้เหรอคะ หามาให้ได้แค่หมื่นเดียว
แต่ทางฝั่งของครอบครัวฝั่งเจ้าสาวเขาก็บอกว่าไม่บอกได้ยังไงแจ้งไว้ตั้งนานแล้ว
ฝั่งเจ้าบ่าวก็รับรู้มาตลอดว่า จะจัดงานกันวันไหน ค่ะ
อย่างนี้มันโยนความผิดให้ฝั่งเจ้าสาวนี่สุดท้ายคุยกันไปคุยกันมา
เจรจากันไม่ลงตัวอันนี้หลานชายของฝั่งเจ้าสาวเขาให้ข้อมูลไว้นะ ค่ะ
เขาบอกฝั่งเจ้าบ่าวอารมณ์เสียเดินไปขึ้นรถจะกลับบ้านนะฮะ
อ่าไม่ตรงไม่แต่งแล้วฝั่งของแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวก็โวยวายว่าฝ่ายตัวเขาไม่ผิดนะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยลุงของเจ้าสาวเนี่ยเหมือนกับพูดอะไรบางอย่างออกไป ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะไม่เข้าหูทางฝั่งของฝ่ายเจ้าเบ่าอืม
มีคนของฝ่ายเจ้าเบ่าเนี่ยกระโดดถีบลุงเจ้าสาว ว้าย
นี่ฮะญาติฝั่งเจ้าสาวก็เข้ามาตะลุมบอลทีนี้ก็ชุลมุนวุ่นวาย
ตามที่ท่านเห็นในคลิปเลยค่ะ
เห็นไหมที่เขาบอกแขกกลับหมดแล้วนัดเก้าโมงเนี่ยบ่ายโมงยังไม่มาเนี่ย
เนี่ยทีนี้ บอกลุงฝ่ายเจ้าสาวลุงเจ้าสาวโดนถีบก่อน
นี่เจ้าบ่าวเพิ่งจะลุกขึ้นมาได้จากพื้นอะตะเกีย
อ่าชุลมุนวุ่นวายเลยหลังจากเถียงกันว่าความผิดของฝ่ายไหน
ค่ะเอานี่เจ้าสาวก็โดนลากไปด้วยเอาโอ้โห
หลังจากแยกวงกันเนี่ยทางฝั่งครอบครัวฝ่ายเจ้าสาวเขายืนยันว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย
ต้องชดใช้นะต้องหาเงินมาชดใช้ค่าจัดงานหนึ่งแสนบาท
สินส่งสินสอดอะไรไม่เอาแล้ว
อ่าไม่ไม่ได้ว่าจะโอ้โหไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอะไรไม่ต้อง

นี่เจ้าบ่าวเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
เมื่อสองวันก่อนเข้าพิธีนะ
ไม่รู้เขาไปลองชุดหรืออะไรกันยังไงหรือเปล่า
โพสต์ภาพคู่ชุดเตรียมงานแต่ง
มีข้อความบอกว่าขอบคุณเธอนะ

แต่นี่ล่าสุดนี่ผู้สื่อข่าวของเราแจ้งมา

บ้านของงานแต่งบ้านของเจ้าสาวเนี่ยนะคุณอรัชพร

คือทางฝั่งของเจ้าสาวเนี่ย

บอกกับพ่อกับแม่แล้วญาติญาติบอก

จะแต่งงานพอหลังเสร็จวุ่นวายเนี่ย

ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเจ้าบ่าวอยู่
อยู่ที่อำเภอนาด้วงที่จังหวัดเลย อ้าว

ญาติของฝั่งเจ้าสาวก็

มันยังไงกันเอ๊ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้
เขายังไงกันเรื่องสินสอดไม่ครบสินสอดไม่พอ
เอาเป็นว่าพ่อกับแม่ของฝั่งเจ้าสาวบอกว่าตอนนี้ก็

ให้ไปหาเงินมาชดใช้ค่าเสียหายหนึ่งแสนบาท

บอกที่บ้านบอกงั้นเดี๋ยวกลับไปทำงานแล้ว

มีคนเห็นมาบอกทางฝั่งพ่อกับแม่บอก
เอ้าก็เห็นไปซ้อนท้ายจักรยานยนต์เจ้าเบ่าอยู่นี่

เรื่องความรักบางทีมันก็หาทางออก